ทั้งเรื่องของตัวบุคคลหรือว่าเรื่องขององค์กรนะฮะ
มันเอ่ยชื่อเอาไว้หลายคนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันธ
โดยเฉพาะตัวเสียแป้งเนี่ยเขาบอกว่า

นายจรวดเนี่ยถูกลักพาตัวไปผมก็อุตส่าห์ไปช่วย

กลายเป็นแบบมาถูกจับถูกฟ้องอยู่คนเดียว
ไม่แจ้งตำรวจ ก็ว่าจะแจ้งเลยเรียบร้อยแล้ว แต่จริงๆก็ไม่ได้แจ้งครับก็รู้ว่ามาอุ้มเรื่องยาเสพติดปล่อยจรวดมันกายา
ติด แล้วโลกไอ้พุ่มก็เอาไปไปโอมบอกไม่ใช่ตำรวจเป็นโจร เป็นโจรแน่นอนไอ้ผมไป
คือแค้นเลยแค่หลายผมไปกับจนว่าผมไป
ไปถึงเจอกับตำรวจกับทีนี้
ไม่เคยเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติด
ผมกิน ผมรู้จัก แต่ผมไม่เคยขาย
อ้าวเดี๋ยวดูนะฮะ
จากทั้งหมดเนี่ยตัวละครเจ็ดชื่อที่เสียแป้งเนี่ย

วันที่เป็นแบบโอ้โหปฐมเหตุแห่งเหตุการณ์ณขณะนี้

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเป็นที่แรกนะครับ
เราได้คุยกับประธานติ่ง

เป๊ะค่ะเอา เสื้อเหมือนกันเป๊ะค่ะอ่านี่นี่ นี่
โหนี่ฮะนี่คือประธานติ่ง
เปิดใจเป็นที่แรกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
คุณออสซี่ดนรวีผู้สื่อข่าวของเรา
ไปคุยกับประธานติ่งนะฮะ อยู่ที่พัทธลุงนะครับนี่ฮะ
ประธานติ่งเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยขอเล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับ
คือประธานติ่งเนี่ยชื่อจริงคือสมชายนุ่นเกลี้ยงนะฮะ
เป็นอดีตประธานสภาเทศบาลตะบน ปางหมู่นะฮะที่จังหวัดพัทลุง

ก็เลยเรียกประธานติ่ง ทีแรกผมก็เอ๊ะประธานติ่งประธานติ่ง ค่ะ อืม

ตำแหน่งเนี่ยเคยเป็นอดีตประธานสภาเทศบาลตะบนปางหมู่ที่พัทธลุง
ประธานติ่งพูดถึงที่เสียแป้งพูดถึงเขาในคลิปเนี่ยนะฮะ
รับว่ารู้จักกับเสียแป้งมานานถึงขั้นเป็นพี่น้องกัน
ส่วนสาเหตุที่เสียแป้งหนีไปแล้วปล่อยคลิป
น่าจะเป็นความคับแค้นน้อยอกน้อยใจ
จากเรื่องที่บุกเข้าไปชิงตัวนายจรวดในวันนั้น
กรกฎาคมปีหกสอง ซึ่งในวันนั้นเนี่ย
ประธานติ่งบอกว่าเป็นช่วงค่ำ
อายการบอยติดต่อมาหาตนบอกว่าน้องโดนอุ้มให้ไปช่วย
ซึ่งผมเนี่ยในฐานะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐในตอนนั้น ก็ได้โทรศัพท์ไปหาจ่าติ๊กและจ่ามิตร
แล้วก็พากันขับรถไปที่เกิดเหตุ พอไปถึงเห็นรถยนต์สองคันจอดอยู่
ก็เข้าไปถามถึงทำให้รู้ว่าเอ้าเป็นตำรวจ ชุดที่คุมตัวจรวดอยู่เนี่ยเป็นตำรวจ
เป็นชุดจับกลุ่มมาจากกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคแปด
แล้วอยู่ก็มีเสียงปืนดังขึ้นจากรถคันที่อยู่ด้านหลังดังออกมาหลายนัด
ก็เลยรีบตะโกนบอกให้หยุดยิงเพราะว่าข้างหน้าที่เราเห็นอยู่เนี่ย
เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกันจากนั้นทุกคนก็รีบพากันหนีตายออกจากจุดเกิดเหตุ
ไม่ได้ไปแตะเนื้อต้องตัวไม่ได้อะไรมากมาย
อย่ายิงพวกเดียวกันพวกเดียวกันก็แค่นั้น
ครับ ตอนนั้นในเหตุการณ์พี่เห็นไหมครับว่าเป็นชุดหลังที่มาเป็นเสียแป้ง ไม่เห็นครับเพราะมันมืดมันห่างกันเยอะ ใช่ใช่ใช่ทิ้งระยะห่างกันเยอะครับ อ่านี่ประธานติ่งบอกความจริงก็คือความจริง ไม่โกรธไม่เคืองด้วย ที่แป้ง
ออกมาแฉแบบนี้ออกมาอัดคลิปแบบนี้ประธานติ่งยืนยันกับเรานะครับว่าตอนนี้ได้
ให้การกับตำรวจนะครับรวมถึงข้อมูลทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ในสำนวนของเจ้าหน้าที่หมดแล้วความจริงก็คือความ
จริงยืนยันว่าไม่วิตกกังวลอะไรนะฮะ
ไม่โกรธเสีย แป้งที่ออกมาพูดแบบนี้ ไม่ดำเนินคดีเลยผมจะเข้าไปมอบตัวทันทีเลยครับ
ยังรักเสียแป้งเป็นน้องเหมือนเดิม
ตอนนี้อยากให้เสียแป้งมามอบตัว
แต่ถ้าไม่มอบตัวก็ขอให้น้องรัก
ดูแลตัวเองให้ดีก็แล้วกัน
ไม่มีครับผมปกติ ไม่ซีเรียส

มันก็จริงอยู่วันยังค่ำผมไม่ซีเรียสอะไรผมก็ทำ
มาปกติเพราะผมไม่เคยโกรธน้องให้อภัยทำไมผมไม่เคยโกรธมัน มันคือน้องของผม ผม ยังรักเหมือนเดิม ผมไม่มีอะไรต้องไปโกรธเขา ยังรักเหมือนเดิม
ก็อยากให้น้องมามอบตัวถ้าไม่มอบตัวก็รักษาตัวให้ดีด้วยดูแลตัวเองด้วย
ก็รักษาตัวดูแลตัวเองให้ดีด้วย อันนี้คือเป็นห่วงใช่ไหมคุณเขียนมาสอน น่าจะเป็นห่วงมากค่ะเพราะว่ามีอีกคนนึงที่เป็นคนใกล้ชิดกับเสียแป้งก็เป็นห่วงเสียแป้งเหมือนกัน
แล้วก็ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเสียแป้งในลักษณะที่ว่าเสียแป้งเนี่ยโดนเจ้าหน้าที่บางนายเจ้าหน้าที่รัฐบางนายบางคนกลั่นแกล้ง

เสียแป้งก็คับแค้นใจอัดอั้นตันใจมาหลายรอบ
คนที่ออกมาให้ข้อมูลคนนี้นะคะเขาเป็นรุ่นพี่ที่เสียแป้งนับถือมาก
แล้วก็รู้จักเห็นเสียแป้งมาตั้งแต่เสียแป้งยังเป็นเด็ก
ดอนค่ะอายุสี่สิบเก้าปี
ดอนคนนี้ออกมาให้ข้อมูลว่าโอ้โหสนิทกับเสียแป้งมาก
รู้จักกันมาตั้งแต่เสียแป้งยังเป็นเด็กตัวเล็กอยู่เลย
เสียแป้งเป็นคนดีมากนะ แต่ว่าช่วงเดือนมีนาคมปีหกสอง
เสียแป้งโทรมาบอกว่าโดนตำรวจสพเมืองพัทธลุง
เอาอาวุธมาครบมือเลย บุกมาค้นบ้าน
หมายค้นก็ไม่มี พยายามจะยัดยาเสพติดให้ลูกน้องเสียแป้งด้วย
ค้นบ้านไม่เจออะไรซึ่งตำรวจก็รู้จักกันดี
แล้วตำรวจเป็นตำรวจที่แหมมีพฤติกรรมที่ไม่ดีด้วยอะ
ตำรวจไม่ใช่แค่เอากำลังพร้อมอาวุธครบมือมาค้นบ้านโดยไม่มีหมายนะ
มาจีบเมียเสียแป้ง นี่ มาจีบเมียเสียแป้งด้วย
คือตัวในดอนกับเสียแป้งและชาวบ้านหลายคนเลย
รวมตัวกันไปที่สพเมืองพัทธลุงไปเรียกร้องขอความเป็นธรรม
ไปร้องเรียนตำรวจที่มาค้นบ้าน รองผู้การจังหวัดตอนนั้นน่ะรับเรื่องว่าจะจัดการให้
สุดท้ายมีการย้ายตำรวจที่มาบุคคลย้ายไปที่อื่น
แต่ไปไปมามาอ้าวตำรวจนายนี้ ย้ายไปย้ายกลับมาอีกรอบนึง
กลับมาอยู่ที่เดิม สาเหตุที่ตำรวจบุกไปค้นบ้านเสียแป้ง
คิดว่าเสียแป้งคงอาจจะแบบเป็นคนมีบารมีมีลูกน้องบริวารเยอะ
ตำรวจเลยอยากจะกำจัดเสียแป้งหรือเปล่าแต่สุดท้ายเสียแป้งก็เนี่ย
โดนกลั่นแกล้งอีกในคดีนี้ไม่ได้รับความเป็นธรรมอีกแล้วอะ
เสียแป้งก็เลยคับแค้นใจ
คือผมสันนิษฐานว่าคือคือมันเป็นเรื่องเป็นราวคุกคามแป้งมาตลอด
แล้วก็แป้งบอกว่ามันจีบเมียผมด้วยนะ ครับ ตำรวจคนเนี้ยครับ
ทำไมต้องคุกคามแป้งมาตลอด คืออย่างนี้คืออย่างนี้เหมือนที่ผมให้ข่าวไปเมื่อวาน
คือผมผมก็ถามว่าแป้งทำไม แป้งก็บอกไม่รู้บ้ามันนะมัน
คือคือแป้งเนี่ยเป็นคนที่มีเงิน คือคนที่มีเงินแล้วก็ทำตัวเป็นเจ้าพ่อ
ก็เป็นก็เป็นเจ้าพ่อในคุกนะเจ้าพ่อที่เขาเขาเขาเห็นไหมในคุกเขาช่วยเหลือคนอื่น
คือเขาเขาใหญ่ขึ้นมาจากสัจจะสัจจะและความดี นี่และที่เสียแป้งทำคลิปออกมาสองคลิปอะนะคะ
ตัวในดอนบอกว่าเชื่อว่าเสียแป้งน่าจะยังคงหลบหนีอยู่ในประเทศไทย
ไม่ได้หนีไปอยู่ต่างประเทศแต่เหมือนแผนซ้อนแผนอะยังไงฮะ
พยายามจัดฉากให้ดูเหมือนว่าหนีไปต่างประเทศแล้ว จริงแล้วน่าจะอยู่ในไทย อ๋อเหรอ
ตรงนี้ตัวในดอนบอกว่าพบตรท่านนี้อาจจะไม่ค่อยเชี่ยวชาญเรื่องสืบสวนหรือเปล่า
จริงในดอนพูดนะคะท่านผอบตรคะมิ้วไม่ได้พูดนะคะ
อันนี้วิเคราะห์พบตรต่อให้ด้วยเหรอ ใช่พบตรท่านนี้อาจจะไม่ไม่เก่งเรื่องสืบสวนหรือเปล่า
แต่สุดท้ายเชื่อว่าเสียแป้งน่าจะมอบตัวถ้ากระบวนการยุติธรรมลงโทษ
อายการบอใบไม้และพวกได้
ผมว่าท่านผบตรแกแกอ่อนเรื่องการสอบสวนนะที่แกไปจับประเด็นลวดหนามนะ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

ถึงขั้นบุกมาแล้วแหมทำทีเป็นมาค้นยาเสพติด
ทั้งที่บ้านเสียแป้งก็ไม่ได้มียาเสพติดอะไร
ก็ผมว่าน่าจะมีนะ ครับผม ไม่รู้เขาขัดใจอะไรกันหรือว่าไม่ไม่ไม่ไม่ถูกใจไม่ถูกขี้หน้าไงก็เป็นไปได้ น่าจะมี ในมุมมองเราเรื่องอะไรที่เขาเรื่อง แล้วตำรวจคนนี้เขารู้จักกับเสียแป้งไหม รู้จักดีเลยไหม สนิทเลยใช่ไหม รู้จัก ดี ก็ไม่สนิทแต่ว่า ก็รู้จักกัน
ก็อยู่คนละฝ่ายอยู่มาตัวใครตัวมัน
เสียแป้งการันตีได้เลยว่าไม่เรื่องยาไม่มี

ทีนี้เหตุการณ์วันนั้นนะฮะสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อย
ที่เสียแป้งเขาบอกเขาถูกหักหลัง

สุดท้ายเนี่ยโดนจับโดนฟ้องอยู่คนเดียวเนี่ยนะครับ

จรวดบอกวันนั้นผมเองก็ไม่รู้เรื่อง
อยู่บ้านเนี่ยอยู่ดีเนี่ยตำรวจบุกมาบอก

แล้วพาผมขึ้นรถเรียกเงินล้านห้า

วันนี้เราได้คุยกับ
พ่อของจรวดนะฮะอ่า

เหตุการณ์เมื่อปีสองห้าหกสองให้ฟังนะครับ
แล้วเราก็ได้หลักฐานจากกล้องวงจรปิด

เย็นสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะฮะ
จะเห็นภาพของกลุ่มชายชะกัน
ที่มาอุ้มตัวจรวดไปจากบ้าน
นี่หนึ่งคนนี่คือเสื้อสีแดงนี้นะฮะ
มีผู้ชายเนี่ยขับรถมาแล้วลงมาจากรถสองคน

ถ้าดูจากสีของเส้นผม

อำเภอเขาชายสนจังหวัดพัทธลุง
แล้วก็พาจรวดเนี่ยออกจากบ้านพักไป

ก็ขึ้นไปนึกว่าไม่มีอะไร จะพาไป
เรื่องอาวุธปงอาวุธปืนมาขอดูใบอนุญาตสุดท้ายเนี่ยพาไปเรียกเงินล้านห้า
ทีนี้ถ้าย้อนไปเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับห้ากรกฎาคมปีสองห้าหกสองนี่ตอนนั้นนะฮะ
หลังจากเกิดเหตุสองสามวันนะครับนี่คือนายสมชายทรงเดชะเป็นพ่อของจรวดนะฮะ
จรวดชื่อสิทธิเดชนะครับ วันนั้นเขาก็เล่าเหตุการณ์นะฮะบอกว่าเมื่อ สิบเจ็ดนาฬิกาวันที่สองกรกฎาคมนะครับ
วันนั้นทราบเรื่องจากลูกชายว่าถูกจับตัวไปเรียกค่าไถ่ โดยที่ไม่รู้ว่ากลุ่มชายฉกรรจ์ที่มาจับลูกเนี่ยเป็นใคร
ลูกสะพ้ายก็ร้องขอความช่วยเหลือจากตำรวจในพื้นที่พัทธลุงแล้ว
โดยติดต่อตำรวจหลายคนขอให้ช่วยติดตามตัวจรวดเนี่ยกลับคืนมา
แต่สุดท้ายไม่ได้รับการช่วยเหลืออะไร
จนกระทั่งพ่อของจรวดเนี่ยบอกว่าไปสืบทราบว่ากลุ่มชายชะกันที่มาจับลูกไปเนี่ยแปดคน
ใช้รถกระบะแล้วก็รถเก๋งสองคันขับรถมาจอดหน้าบ้านพักที่หมู่สองตำบลลำปำอำเภอเมืองพัทลุง
แล้วก็เดินเข้ามาอย่างใจเย็นก่อนจะพาลูกชายเนี่ยขึ้นรถเก๋ง
แล้วก็ขับพาหนีหายไปเลย
จากนั้นไม่นานลูกชายก็ติดต่อมาทางโทรศัพท์มาหาญาติที่บ้านบอกว่าให้เอาเงินสดหนึ่งล้านห้าแสนบาท
มาให้กลุ่มชายชะกันพวกนี้เพื่อแลกกับความปลอดภัยและการปล่อยตัว
ก่อนจะมาสืบทราบว่ากลุ่มชายชะกันที่ก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
ภายหลังเนี่ยมารู้ว่าเป็นตำรวจชุดสืบสวนของตำรวจภูทรภาคแปด
ก็เลยเชื่อว่าเอาตัวไปเรียกเงินอย่างแน่นอน
เพราะหลังจากที่เอาลูกชายไปสามสี่ชั่วโมง
ก็มีการติดต่อมาจากลูกชายหลายครั้งเพื่อให้นำเงินไปถ่ายตัว
แล้วเป็นการแบบมาจับข้ามเขตด้วยมาเอาตัวข้ามเขต
ก็เลยติดต่อกับกลุ่มญาติญาติหลายคนเพื่อซ้อนแผน
จะไปแย่งตัวจรวดกลับคืนมา แล้วก็ไปเจอที่ถนนสายเอเชียฝั่งขาขึ้น
ในพื้นที่หมู่เจ็ดตะบนแพรกหาอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุง
แล้วก็มีการแย่งตัวกันกลับคืน ทำให้ฝ่ายของกลุ่มคนที่อ้างว่า
ซึ่งก็พอว่าไม่รู้ป้าไปรถไปไหนก็ผมก็เลยกลับมาบ้านหอเบีย
ตำเรือนดี ตู้ข้อความช่วยเหลือจาก ตำรวจว่าโอ้อันไม่รู้ตำรวจจริงว่าตำรวจปลอม
แต่ตอนนั้นก็บอกว่าไอ้เอาเอาเบียร์ลานานไปใต้ตัวตอนนั้นก็บอกว่าแต่คนนู้นเนาะ
การลูกเบากับปลานูก็คือก็คุยกันเองนะกับลูกเบากับครับพอนั้นปั๊บ
คือทางจรวดก็บอกว่าเขาก็ไปแจ้งความ เรื่องถูกอุ้มถูกลักพาตัว ค่ะ
เอ้ากลายเป็นว่าตัวเองถูกแจ้งความกลับเรื่องอ่า
ไปยิงพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่ไปยิงใส่เจ้าหน้าที่
ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยคือตัวเสียแป้งกับจรวดเนี่ยก็โดนทั้งคู่
เพราะว่าจรวดเนี่ยเรื่องพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่
ตอนนี้ก็ชั้นต้นก็ลงไปรู้สึกจะสิบกว่าปี
อุทธรณ์อยู่แล้วก็ประกันตัวอยู่
แต่เสียแป้งเนี่ยเป็นเรื่องของคดีปล้นทรัพย์อะไรพวกนี้
ก็โดนไปยี่สิบปีได้ก็ไม่ได้อุทธรณ์ไม่ได้ ประกันตัว ไม่ได้ประ
รอฟังอุทธรณ์อยู่แต่ว่าก็หนีไปเนี่ยนะฮะ
คือวันรุ่งขึ้นก็คือ๓กรกฎาคมปีหก๒
จรวดกับญาติก็ไปแจ้งความกับสพลำปัมพัทธลุงนะฮะ
เรื่องถูกอุ้มถูกเรียกเงินหนึ่งล้านห้าแสนบาท
แต่ถัดมานะฮะกลางดึกคืนวันเดียวกันนะฮะสามกรกฎาคมปีหกสองนั่นแหละ
ตำรวจภูทรภาคแปดก็แจ้งความกลับให้ดำเนินคดีกับเสียแป้งด้วยนะฮะ
ข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าร่วมกันปล้นทรัพย์โดยมีอาวุธและใช้ยานพาหนะ
แล้วก็ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานนะครับ
ซึ่งพ่อของจรวดเนี่ยก็ตั้งคำถามว่าทำไมตอนนั้นตำรวจชุดสืบเนี่ย
ไม่แจ้งขอความช่วยเหลือจากตำรวจในพื้นที่
ถ้าเกิดว่าหาว่าพวกเขาเนี่ยไปชิงตัวผู้ต้องหาไปปล้นปืนมาไปอะไรพวกนี้
รอไปอีกข้ามวันข้ามคืนถึงไปแจ้งความกลับลูกชายเขากับเสียแป้ง
เชื่อว่ามีเจตนาเบี่ยงเบนอะไรหรือเปล่า
และส่วนตัวก็เชื่อว่าลูกชายเนี่ยบริสุทธิ์แม้ว่าก่อนหน้านี้จะทำตัวไม่ดี
และเคยผัวพันกับยาเสพติดแต่ถูกดำเนินคดีไปแล้ว
พอพ้นโทษออกมาก็ยังพยายามปรับตัวเป็นคนดีมาตลอด

การจังหวะนั่นก็เลย
ขณะที่จรวดนะฮะเคยให้สัมภาษณ์กับคุณออสซี่โดลวีผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
เขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นต้นเหตุให้เสียแป้งต้องติดคุกถูกดำเนินคดี
อยากขอโทษเสียแป้ง ไม่มีใครอยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้น
แล้วก็อยากขอบคุณเสียแป้งที่วันนั้น บุกไปช่วยเหลือเขานะฮะจนให้มีชีวิตรอดมาได้
แต่ช่วงนั้นพ่อของจรวดเนี่ยได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วว่าจรวดถูกอุ้มไปจริง
ก็เลยโทรไปขอความช่วยเหลือจากอายการบอยแล้วก็มีคนมาช่วยกัน
หนึ่งในนั้นเนี่ยคือเสียแป้งอันนี้จรวดบอกนะฮะ
ส่วนกรณีเสียแป้งกล่าวหาว่า มีอายการบอยที่รับเงินไปกว่าสิบล้านตรงนี้จริงไหม
จรวดบอกไม่รู้จริงเพราะหลังเกิดเรื่องเนี่ยไม่เคยเจอเสียแป้งอีกเลย
ล่าสุดนะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เราก็ไปที่บ้านของจรวดนะฮะ
กะว่าจะถามเพิ่มเติม เกี่ยวกับประเด็นต่างวันนี้เพราะว่า ค่ะ
เสียแป้งเขาก็ส่งหนังสือไปถึง นายกไปร้องทุกข์อย่างเป็นทางการแล้วเนี่ย
ก็ปรากฏว่าไม่เจอนะฮะญาติบอกไม่เจอจรวดเหมือนกันเจอครั้งสุดท้ายก็คือเมื่อวานนี้
แล้วก็ไม่เห็นอีกเลยตอนนี้ว่าไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
หรือก็เก็บเนื้อเก็บตัวเพื่อความปลอดภัยดีกว่าหรือเปล่า
ไม่รู้เมื่อวานไปลอยกระทงที่ไหน ไม่แน่ใจเลยอะ
ทีนี้วันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะพูดถึงกรณีเสียแป้งว่ายังไง

พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตรค่ะบอกว่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบอาวุธปืนที่เสียแป้งใช้ยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่ค่ะ คือเคยมีคลิปที่เสียแป้งซ้อมยิงปืน ปืนที่ถือคล้ายปืนสงครามที่ใช้สำหรับ
การเท่านั้นดังนั้นต้องไปตรวจสอบว่าปืนขออนุญาตถูกต้องหรือไม่
หรือเป็นการดัดแปลงคล้ายกับอาวุธสงคราม
แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็มีความผิดอยู่ดีนะคะ
และมีการขยายผลพบว่าเสียแป้งนำปืนกระบอกเหล่านี้ที่คล้ายปืนสงครามอย่างนี้
มาก่อเหตุในหลายพื้นที่เพราะว่าไปเทียบกระสุนปืนตรงกับเหตุการณ์ในหลายพื้นที่ค่ะ
เราเห็นเป็นปืน ห้าจุดห้าหก นะครับที่ที่แป้งถือเนี่ย
ตัว ห้าจุดห้าหก เราต้องเข้าใจก่อนว่ามันมีที่อนุญาตให้บุคคลทั่วไปเนี่ยมีนะครับ
แต่ลำกล้องมันขนาดของลำกล้องเขาตีเป็นปืนสั้นครับ
แต่พอถึงของแป้งอะเขามา modify ครับเขามาใส่พานท้าย
พานท้ายต่อมา แล้วก็ต่อ silencer คือเหมือนตัวเก็บเสียง
มันก็เลยกลายดูเหมือนเป็นอาวุธสงคราม แต่เขายิงเป็น full auto ไม่ได้ครับ
เพราะมันมีที่เอาเข้ามาแล้วลำกล้องมันถูกต้องตามกฎหมายตีเป็นปืนสั้น
แต่ไป modify ไปไปต่อพันท้ายให้มันยาวมันเลยดูเหมือนเป็นปืนปืนปืนปืนทางราชการนะครับ
ถ้าหลักฐานถึงท่านใดท่านผบไม่ไว้อยู่แล้วนะครับ ก็ต้องดำเนินการนะครับทางวินัยและอาญา
แต่ถ้าหลักฐานไม่ถึงนะเหมือนท่านคือบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงเราก็ต้องรวบรวมใหม่ นะครับ
อันนี้เป็นหลักการที่ต้องให้ความยุติธรรมกับทุกท่านที่ถูกกล่าวหา
ขอให้ท่านมั่นใจในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เราทำงานเต็มที่นะครับ
เชื่อว่ายังอยู่ในประเทศนะครับ
นี้ขอยังไม่ตอบนะฮะเพราะว่าเรากำลัง เดี๋ยวจะหาว่าเราปกปิดกำลังตามอยู่ครับขอบคุณฮะ
อืมแต่สุดท้ายทนายความของเสียแป้งบอกว่าไม่แน่นะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
อาจจะมีคลิปที่สามออกมาก็ได้ถ้ามีเสียงเรียกร้อง ถ้ามีเสียงเรียกร้อง มีเสียงเรียกร้อง
เดี๋ยวค่อยตามกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ